เทลเลอร์ยี่สิบสองล้อยาวเลยนะบรรทุกนม
จะไปส่งที่ชายแดนไทยแล้วเดี๋ยวเขาจะมีการส่งต่อไปประเทศเพื่อนบ้าน
ปรากฏว่าระหว่างทางระหว่างทางถูกรถกระบะนะครับ
ประกบประกบแล้วสองคนยิงใส่พลุนทั้งรถพลุนทั้งคนครับ
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถเลยคุณผู้ชมครับ
บันทึกภาพขณะรถกระบะอีซูซูสีขาวป้ายแดงครับ
จอดรออยู่ริมถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดขาล่องใต้
ในพื้นที่ตะบนแก้วแสนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
พอรถเทลเลอร์ยี่สิบสองล้อสีขาวนะครับของผู้เสียชีวิตซึ่งบรรทุกนมมาเต็มคันเลยนะครับ
ขับผ่านมาไอ้รถกระบะคันนี้ประกบครับ
ประกบแล้วมีชายชะกันสองคนนั่งอยู่ท้ายกระบะ
ชักปืนออกมาคนละกระบอกยิงใส่ยิงใส่ยิงใส่ยิงถล่มครับ
กระสุนเนี่ยนะครับเป็นรูพลุนถึงสิบเจ็ดรู
นอกจากนี้ครับกระสุนยังไปถูกนางสาวละลินยาโพสัย
อายุสี่สิบเก้าปีคนขับรถเข้าตรงไหนบ้างเข้าศีรษะเข้าลำตัวร่างพลุนครับ
เธอพยายามประคองรถเข้าจอดนะครับแต่สุดท้ายเธอเสียชีวิต
เขากับภรรยาเนี่ยขับรถมาจากสระบุรีครับ
เตรียมจะเอานมไปส่งให้ลูกค้าที่ด่านนอก

แล้วเดี๋ยวจะส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้าน

ให้ภรรยามาขับแล้วเขาไปนอนหลับอยู่เบาะหลัง
รู้ตัวอีกทีตอนได้ยินเสียงปืน

แน่นอนครับตำรวจต้องเชิญตัวสามีคนที่เราสัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี่ย

และ คนขับรถบริษัทนี้บริษัทที่ตามหลังกันมาอีกหกคันเนี่ย

ว่าเห็นอะไรไหมอะไรผิดสังเกตไหม

แล้วก็สัมปทานส่งนมไปยังประเทศเพื่อนบ้านครับ